เพื่อเอาใจคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมนคร
แล้วก็ไลฟ์สไตล์กับการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่
หรือว่าเป็นการเรียกบริการมอเตอร์ไซค์นะครับ
ราคาเริ่มต้นนั้นเพียง สิบ บาท
แล้วก็ระยะทางก็แล้วแต่จะตกลงกันแล้วแต่จะพูดคุยกันนะครับ
แต่ว่าการเปิดบริการครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกด้วยนะครับ

สนองกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็ว

แต่หลายคนถามว่าคนขับนี่จะหล่อแบบนี้หรือเปล่า

โดยนายดักลาสมาผู้จัดการด้านขยายตลาด

ใช้เวลาในการเดินทางเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีต่อวัน
แล้วก็มีจำนวนรถยนต์ป้ายแดงเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวัน
ส่งผลให้เกิดความแออัดบนท้องถนน
จึงได้นำร่องบริการนี้ในไทยเป็นประเทศแรกของโลกเลยครับ But we're also, um, for us. I think, um, you know, Bank.
ตั้งใจแก้การแก้เป็นฝันกรม
สำหรับแบนก็อทรีต์บิ๊กโกค

คิดค่าบริการเริ่มต้น สิบ บาทเท่านั้น
จากนั้นคิดตามระยะทางคือ สามบาท

แล้วก็คิดค่าต่อกิโลเมตรนะฮะขออภัยคุณผู้ชมต่อกิโลเมตรนะครับ
แล้วก็คิดค่าบริการตามระยะเวลาที่ใช้บริการอีกนาทีละ แปดสิบห้า สตางค์
โดยลูกค้าสามารถชำระได้ทั้งบัตรเครดิต
หรือจะจ่ายเงินสดก็ได้นะครับแหมอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าเต็มที่
ส่วนผู้ขับอูเบอร์โมโต้นะครับจะมีส่วนแบ่งรายได้ร้อยละ เจ็ดสิบห้า
และอูเบอร์นั้นได้จากผู้ขับร้อยละ ยี่สิบห้า ต่อการให้บริการ หนึ่ง ครั้ง
และทุกครั้งที่ใช้บริการผู้ใช้งานจะได้รับข้อมูลรายละเอียด
ของผู้ขับขี่และก็หมวกกันน็อกพร้อมตะข่ายคลุมผมอันใหม่
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะอาดในการเดินทางนะครับ
โดยนำร่องให้บริการเขตพื้นที่กรุงเทพ
อย่างเขตที่รถติดหน่อยนะครับ
อย่างสยามศรีลมแล้วก็เขตสาธรณ์นั่นเองนะครับ